คุณผู้ชมครับเช้าแบบนี้นะอะไรที่มันจะทำให้เราตื่นนอน
กาแฟ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะแนะนำร้านกาแฟกันหน่อยนะครับ อา
อยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรไปจิบกาแฟอร่อยอร่อยกับร้านที่เขาสร้างมาจากดิน

เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังไปที่ร้านกาแฟร้านนี้

ชื่อร้านแบบภาษาไทยก็มี ร้านกาแฟบ้านค่า ที่ตำบลท่าพุทราอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร
ร้านกาแฟร้านนี้ถูกสร้างขึ้นด้วยดินทั้งหลังครับ

คุณชิสาคุณพูดถูกนี่คือบ้านดินจริงครับ
เวลาคุณเข้าไปคุณจะรู้สึกยังไงรู้ไหม

มันเย็นเย็นแบบไม่ต้องเปิดแอร์เลยอะ
จุดเด่นของที่นี่คือบรรยากาศเป็นธรรมชาติติดริมแม่น้ำปิงมีทุ่งหญ้าสะพานไม้แล้วก็เหล่าบรรดาแพะและแกะที่เลี้ยงเอาไว้จำนวนมาก
เดินกินหญ้าอยู่รอบ ถูกต้องครับ แล้วก็ร้านนี้ก็เลยเป็นอีกหนึ่งร้านกาแฟที่สายคาเฟ่เนี่ยพลาดไม่ได้ ธรรมชาติ
สายชิลไปถ่ายรูปแล้วดูดู ทั้งแพะทั้งแกะเพียบไปหมดเลยนะฮะไปถามเจ้าของร้านนะครับ เออ
ก็กลับมาเที่ยวที่บ้านเกิดอยู่บ่อยครั้งแหละและเห็นว่ามีทำเลที่ดีสวยงามเหมาะสมกับการทำร้านกาแฟ
ประกอบกับมีความชอบในเรื่องการทำกาแฟอยู่แล้วไงก็เลยเปิดร้าน Buffalo Cafe หรือว่าร้านกาแฟบ้านค่านี้ขึ้นมา
เมนูเด็ดเลยกาแฟดิฟ
นี่กาแฟดิบกาแฟดิบเป็นการบดกาแฟด้วยมือ

ทำให้กลิ่นของกาแฟที่บดเองเนี่ยมันหอมแบบฝุด
แล้วก็บอกว่าไม่ใส่น้ำตาลด้วย
เฉพาะสำหรับคนที่รักสุขภาพนะจ๊ะ สายชิวสายคาเฟ่คนไหนสนใจอยากไปจิบกาแฟอร่อย
พร้อมกับถ่ายรูปเช็คอินในบรรยากาศสวยแบบนี้ไปกันดิที่ร้านบัฟฟาโลกาเฟ่
หรือว่าร้านกาแฟบ้านค่าที่ตำบลท่าพุษาอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร
อะไรที่แตกต่างกันออกไปแต่ละจังหวัดแต่ละร้าน
ก็จะมีมาตรการที่ไม่เหมือนกันเช็คกันให้ดีนะจ๊ะ
จ้าไปเที่ยวที่ไหนก็ดูแลตัวเองนะคะ